เดินออกมาค่ะให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
พี่หนอนเอง หนอนเอง คนเดิม เจ้าหนอนตัวนี้ค่ะ ไม่ใช่ใช้ตัวสิกลุ่มนี้ เขาทนความร้อนไม่ไหวค่ะ อืม เออ
จริงเขาซ่อนอยู่ในกระดองของปูนะแต่พอถูกความร้อนเท่านั้นแหละโอ้โหออกมายั้วเยี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะ
เจ้าของคลิปเขาระบุข้อความอวสานบุฟเฟ่ชาวเน็ตก็ออกมาสอบถามกันใหญ่เลยไม่อยากไปแล้วที่ไหนร้านอะไรคะ
เจ้าของคลิปไม่ตอบค่ะ ขณะที่บางส่วนแสดงความคิดเห็นในแง่ดีนะคะเขาบอกว่าของก็สดจริงๆยังดิ้นอยู่เลยไม่ใช่ปูนะ หนอน
บางคนบอกว่าปูสูตรใหม่สูตรพระบิดาว่าไปนั่นนะคะ
หลายคนเชื่อว่าแม่ค้าน่าจะเอาของเก่ามาขายก็เลยอยากฝากไปถึงพ่อค้าแม่ค้านั่นแหละขายไม่หมดอย่าเก็บไว้นานค่ะ
จนมีของแถมแบบนี้มันไม่ถูกสุขลักษณะนะคะ โอ้โห